ชวนพี่ขวัญชวนคุณผู้ชมไปงานบวชกันหน่อยดีกว่า
เล่าให้ฟังเลยเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมค่ะที่วัดหนองตาดบ้านหนองแวงนะฮะ
อำเภอลำปลายมาตรบุรีรำเนี่ยประชาชนไปกันเยอะเลย
เป็นงานบวชนาคใหญ่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ห้ารูปด้วยกันเจ้าภาพเนี่ยเขาเอาช้างมาด้วยสามเชือก
ให้พ่อนาคนั่งแห่จากบ้านไปวัดเลย
แล้วก็จ้างรถแห่บันเลงเพลงสนุกสนานตลอดทาง
คุณฟังดีนะคนร่วมงาน
หนึ่งพัน คน คอนเสิร์ตย่อมนี่เองคุณผู้ชม โอ้โห
แล้วจู่ค่ะช้างเพศผู้ตัวนึงห้าขวบแล้ว
เขาร้องออกมาแบบอย่างนี้เลย
โมโหด้วยความตกใจด้วยอะไรด้วย
ก็ตกใจวิ่งฝ่าฝูงชนเป็นพันคนออกไป
คนในงานก็ตกใจช้างช้างก็ตกใจคนนะคะ
วิ่งกันไปชนกันไปนะฮะบางคนหนีไม่ทันถูกช้างวิ่งชน
มีผู้บาดเจ็บกว่าสิบคนค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยเจ็บสาหัสค่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะเธอหนีไม่ทันถูกช้างเหยียบที่สะโพก
อาการสาหัสเลยคุณผู้ชม เนี่ย นอนอยู่กับพื้นแบบนี้เลย ส่วนสาเหตุค่ะคาดว่าช้างมันตกใจ นี่ไงนี่ไง อุ๊ยครับ
ช่วงที่เจ้าภาพกำลังโปรยทานใช่ไหม
ประกาศออกไมค์เสียงดังไหนจะเสียงดนตรีแล้วก็มีลูกเล็กเด็กแดง
เขาบอกว่าพอทานแบบเหรียญทานเนี่ยมันกระจายไปมันไปอยู่ใกล้ตรงช้าง
เด็กก็วิ่งกรูกันไปบริเวณช้างบางคนไปลอดใต้ท้องช้างด้วยคุณผู้ชม

บอกว่าให้ห่างช้างตัวนี้หน่อยนะ
เนื่องจากว่าช้างตัวนี้มันห้าขวบเองอายุมันยังน้อยนะเดี๋ยวมันตกใจง่าย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะชาวบ้านบอกว่า
ไม่ได้โทษเลยว่าเป็นความผิดของใคร
แต่ว่าหลังจากนี้ไม่ว่าบ้านไหนจะบวชลูกบวชหลาน
ไม่เอาแล้วนะไม่ต้องเอาช้างมาแห่นาคแล้วนะ

ช้างสัตว์ใหญ่เดาอารมณ์เขายากนะ
อันนี้เขาบอกว่ายังดีนะที่มันตกใจแล้วมันวิ่งหนี
มันไม่ถึงขนาดที่ว่าตกมันแล้วเหยียบไล่เหยียบประชาชนในงานนะคุณผู้ชมนะ
คืองานแบบนี้มันต้องคำนึงนะว่าจะเอาสัตว์ประเภทไหนมาที่งาน ใช่
โดยเฉพาะอย่างช้างเขาเป็นสัตว์ตกใจง่ายถูกไหมพี่เบิร์ต
เขาได้ยินเสียงหรืออะไรมาอย่างเช่นคนขับรถไปบนเขาใหญ่
เสียงเครื่องรถเขาบอกไงเวลาเข้ามาใกล้อย่าเพิ่งเลื่อนรถ
แม้กระทั่งแตรยังไม่ให้บีบแล้วลองคิดดูบรรยากาศ
แตรวง กำลัง สนุกสนานเนี่ยมี รถแห่ด้วยแห่ โอ้โ หโอ้โห

สัตว์เด็กเอฟเฟคสลิงห่างได้ห่าง

นี่นะฮะจริงระวังนะงานแบบนี้มันเสียงดัง